ส่วนช่วงนี้ปิดท้ายกันนะครับก็มาติดตามความพร้อมของทีมวอเล็กบอลสาวไทยในชุดเฉพาะกิจกันครับ
ก็มีการไปฉีดวัคซีนนะครับชุดนี้เนี่ยนะครับก็เรียกมาแทนชุดแรกที่มีการติดโควิดกันแล้วก็โปรแกรมยืนยันนะครับจะไปอิตาลีลงเล่น
โค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกรนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับซึ่งเป็นอดีต ในการคุมทีมหญิงก็บอกว่ามีการอัดคลิปให้กำลังใจทุกคนผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า
และเชิญชวนคนไทยเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยกับตัวเองและก็คนรอบข้าง